คุณผู้ชมครับมามาดูข่าวกันต่อกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคม
โดยเฉพาะบางทีคนที่เขาดื่มสุราคนเมาเนี่ยนะบางทีทำอะไรไปไม่ค่อยรู้ตัว
เห็นอะไรก็น่ารักน่าอุ้มกลับบ้านไปหมดและยังโพสต์ลงโซเชียล
ถึงแม้จะเมาแต่สามารถเอาไอ้ตัวนี้กลับบ้านได้

เดี๋ยวภาพจะขึ้นมาไอ้ตัวเนี้ยเห็นแล้วตกใจว่าเฮ้ยจับกลับบ้านไปได้ยังไง
เหรอปกติคนอื่นเขาไม่จับเหรอ?
อันนี้สิ่งที่คิดนะ อันนี้สิ่งที่คนเมาคิดว่าเอาอันนี้กลับบ้าน อันนี้คือ
เออ แล้วไปดูความจริงว่าเอาอะไรกลับบ้าน เอาอะไรอะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยคือของจริง เอออุ้มกลับบ้านไป ถามจริง อุ้มงูกลับบ้านเหรอคะ
แล้วก็โพสต์ว่าถึงผมจะเมาหนักเจอปลาไหลผมก็เอากลับบ้านได้นะ
คิดว่าเป็นปลาไหลคิดว่างูที่ตัวเองอุ้มไปเนี่ยคือปลาไหล
แต่มันคือพี่เหลือมไงพี่เหลือมตัวเคืองเนี่ยอุ้มกลับบ้านไป
แม้คนเมาทำไปได้เขาบอกว่าเพื่อนเขาเห็นเห็นโพสต์นี้ของเพื่อนเนี่ย
ถึงผมจะเมาหนักเจอปลาไหลผมก็เอากลับบ้านได้
ชื่อว่าเซฟนะฮะมันไม่ใช่ปลาไหล เขาลงไว้ในสตอรี่อินสตาแกรมนะฮะจะ
มันกลายเป็นงูเหลือมตัวเขื่องอยู่ในตะก้ารถจักรยานยนต์ของเขา

เพื่อนก็เห็นแล้วก็เลยโพสต์ลงเพราะติดต่อพ่อหนุ่มคนนี้ไม่ได้
ก็เลยบอกว่าใครอยู่ใกล้น้องเซฟคนนี้ติดต่อไปหน่อย
ตอนนี้ติดต่อไม่ได้เพราะเวลาน้องเมาเนี่ย
น้องจะเห็นเสือเป็นแมวจะเห็นหมูเป็นหมาจะเห็นงูเห็นปลาไหลเป็นงูอะไรแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
เห็นงูเป็นปลาไหลเนี่ยนะฮะเขาฝากคนใกล้เคียงติดต่อไปเพราะเป็นห่วงมาก

ประมาณห้าทุ่มห้าสิบกว่านะฮะ
มันไม่ใช่ปลาไหลมันกลายเป็นงูตามที่คุณผู้ชมเห็น
เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโซเชียล
ชาวเน็ตนะเห็นนะแคปไปแชร์กัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าครั้ง

มีทั้งตกใจมีทั้งตลบขบขันมีทั้งเป็นห่วงว่านี่แหละครับ
มันคือโทษของการเมาเมาเสร็จปุ๊บทำอะไรแปลกทำอะไรก็ผิดไปหมดไม่รู้เรื่องไปหมด
น้องคนนี้ชื่อว่าน้องเซฟเขาบอกว่าเขาเห็นงูเป็นปลาไหลก็เลยอุ้มงูกลับบ้านไป
ไม่รู้ตอนนี้ปลอดภัยดีหรือเปล่านะฮะชาวเน็ตก็บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นความจริงหรือเปล่าเป็นเรื่องตลกในกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เพราะว่าถึงแม้จะเมาก็ตามทีแต่ว่างูมันตัวใหญ่
ผิวสัมผัสของงูกับปลาไหลมันก็แตกต่างกันคนเมาจะไม่รู้เลยเหรอว่า
ไปจับงูหรือว่าปลาไหลกลับบ้านไปอะไรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมผู้ชายคนที่โพสต์ภาพของงูเนี่ยชื่อว่าเซฟเนี่ย
เขาก็โพสต์ว่ามันคือความจริงนะเพราะว่าเขาเนี่ยมีเพื่อนถ่ายมุมนี้ไว้คือไป
จับงูจริงๆมันไม่ใช่ปลาไหลนะฮะแล้วก็มาพบบอกว่าเขายังปลอดภัยดีและยืนยันว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง อืม เอางูกลับบ้านไปนอนด้วย เออ ค่ะ เออ สรุป เอางูกลับบ้านไปจริงๆ ไม่ใช่เรื่องโจ๊กเรื่อง
ตลกแต่ว่างูเนี่ยที่เอากลับไปเนี่ยคิดว่าเป็นปลาไหล ใช่อันนี้นี่อันนี้
คนเอางูกลับบ้านคือเนี่ยเซฟเนี่ยนะล่าสุดปลอดภัยนะ น้องเซฟ น้องเซฟ น้องเซฟใช่ไหม
น้องควรจะ save ตัวเองด้วย ครับ save ค่ะ อ่า save นะคะ